ต่อที่เรื่องของศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวานนี้ครับ

แต่ว่าฟอร์มการชกไม่หวานเหมือนกับชื่อนะครับ
เอาชนะน็อกคู่ชกเพียงแค่ยกที่ สาม เท่านั้นครับ พ่อไฟที่แล้วนี่เอาชนะคะแนนมิสเตอร์น็อกเอาท์ชนิดหับปากกาเซียนไป
คู่นี้เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับ
เชอรี่ดวงใจพ่อจากสายวันทรงชัย
เป็นมวยฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้าน

เกมยกแรกและยกสองเพชรพะงันพยายามเดินออกหมัดออกแข้งเป็นใบเบิกทางหมายจะจับเสียบเข่าวงในนะครับแต่ก็เข้าไม่ถึงเพราะว่าเชอรี่เร็วกว่ารอดักจังหวะสองได้ดี เข้ายกสามนะครับเชอรี่โชว์ฟอร์มสมฉายาซ้าย
ทั้งถีบนะครับถีบจนเพชรพังงานจุกเสียดลงไปกองกับพื้นเวทีให้กรรมการนับแปด
จากนั้นลุกขึ้นมาก็โดนมอนยันหลักนะครับ
เป็นช่วงการชกยกสามนะครับโดนลูกนี้อีกดอกหนึ่งนะครับลุกไม่ขึ้น
ทำให้เชอรี่ชนะน็อกยกสามทำฟอร์มชนะสี่ไฟต์ติดครับ
ส่วนผลคู่อื่นนะครับคู่หนึ่งฟ้าเป็นหนึ่งปอ่าวทะเลบางเสลก
เคยแพ้มาล้างตาชนะน็อกชนะชัยสุสาครมวยไทยยิมยกที่สอง
คู่สองเพชรชายาสิทธิผู้พันตู่ชนะคะแนนบุญหลงสุนทรบางน้ำเปรี้ยวแบบสุดมันนะครับ
และคู่รองอินทราชัยชห้าพยักษ์ต่อยหมัดได้นับยกสองตุนไว้ก่อน
มายกสามพระเด็จศึกด้วยการประเคนเข่าไปชุดใหญ่นะครับ
ชนะน็อกมงคลกกัมปนาศในยกที่สามครับ